ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทคูก้าจำกัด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
สุภาพสตรีเมื่อถึงวัยนี้ก็มักจะกลัวถูกเรียกว่าป้า แต่อยากบอกว่าถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีมากมาย เพราะการถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายายเกิดแล้วแก่เป็นธรรมดา เด็กผู้หญิงก็ต้องโตเป็นป้าและเพราะฉะนั้นเมื่อเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องก้าวสู่วัยอย่างทรงคุณค่า ใส่ความมันใส่
อย่างภาคภูมิใจขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ป้า มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน
สดสวยดูดังตัวฉันใครเรียกป้านั้นอย่าฟุ้งฟิ้งแผ่วพราว
นั่นกำลังดีสี่สิบแล้วกำลังโสภาห้า
แจ่มแจ๋วหนักหนาให้เรียกฉันว่า ยอดมนุษย์ป้า
สวัสดีค่ะป้าป้าค่ะสบายกันดีนะคะ
อุ้ย เดี๋ยวสิ เอาเอาใหม่นะคะ

สวัสดีเจ้า ป้าป้านะเจ้า
ตอนนี้ป้าเนาเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะเจ้า

วันนี้ป้าเนาจะพาป้าๆไปที่โฮงเฮียน
เขาบอกว่าโฮงเฮียนเนี่ยสืบสานภูมิปัญญาล้านนา
ป้าพร้อมไหมคะ ถ้าป้าป้าพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ
วันนี้ป้าเนามีรถส่วนตัวด้วยล่ะค่ะ
ของป้าเนาเองนะ เก็บด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
เงินทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ก้าวเล่นหนังมา
ตั้งแต่วงการแรก ๆ เลยนะคะจนถึงเนี่ยมาได้รถคันนี้
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับป้านาวเลยค่ะ

ป้าเนาป้าเนาคะป้าเนา

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

เชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ ค่ะ

สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ

ชื่อว่ารถเขียวชมเมืองค่ะ by เขียวเสือ หอม อืมค่ะ
เราทำงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมเมืองเนาะ

แล้วก็ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เมือง ค่ะ นะคะ

ในหลายรูปแบบทั้งเรื่องของวัฒนธรรม
ยังไม่แนะนำตัวเลยชื่อ อะไร คะ อ่า น้องเอ๋นะคะน้องเอ๋ อยู่ที่นี่เลยเหรอคะ อ๋อค่ะ เอ่อชื่อเอ๋ค่ะเคียวเสีย หอมนะคะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเป็น
เป็นคนเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิดเลยเนาะถ้าอยากขึ้นรถต้องทำยังไงบ้างอะเจ้า มี
ให้ขึ้นทุกวันเลยค่ะ ขึ้นที่นี่ค่ะ ที่นี่ติงปาร์คนะคะทุกวันแล้วต้องมาขึ้นที่ไหนนะเจ้า
แล้วก็มีช่วง เวลาของการขึ้นก็คือ เก้าโมงเช้านะ คะ อ๋อ อา

เจ้า จุดแรกนี่คือวัดเชียงมั่นวัดแรกของเมืองกับเอ่อหอพญาแมง อืม
แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยบ่ายโมงถึงบ่ายสองค่ะ ค่ะ เจ้า
ช่วง ช่วงเช้าเนี่ย แปดสิบ บาท ช่วงบ่ายเนี่ย ห้าสิบ บาท
มีอยู่สองช่วงค่ะ แต่จะมีกิจกรรมอย่างอื่นที่เพิ่มขึ้นมา อ๋อ
พิเศษอาจจะไปกอดต้นไม้บ้าง อ๋อ

มากค่ะ เพราะว่าเป็นต้นฉำฉาใหญ่ที่อยู่บริเวณยิมคาน่า
กดแล้วอธิษฐานพรอะไรได้ไหมเจ้า

อะแล้ววันนี้เดี๋ยวป้าเนานะฮะจะไปโรงเฮียนนะคะ
โอ้ยป้าหนาวเจ้าเฮ้ย
เขาฮ้องว่าโฮงเฮียนครับ โฮงเฮียน
ไม่ใช่โฮงเฮียนอุ้ยพูดสลอนเลย
บ้ารึเปล่า ที่ไหนจะมีผีอยู่ในโฮ
แล้วจะเอารถคันนี้คันเขียวเนี่ยไปส่งได้ไหมเจ้า
อีกแล้วโฮงเฮียนโฮงเฮียน
ป้าคือสรรพนามที่แก่กว่าแม่แต่อ่อนกว่าย่าสุภาพสตรีเมื่อถึง
โอ้โห วันนี้ป้าเนาของเราเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อื้อหือเรียกว่าได้นั่งรถเขียวชมเมืองไปหาป้าๆกันที่โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนากันเลยนะครับ
แม่สาวเจียงใหม่นี่ใจดีขนาดนัก
ย แต่ทำไมรถมันเป็นสีขาวอะ ไม่เห็นเป็นเขียวเลย
เออคุณเอ๋คะอยากจะถามนะคะว่าที่เนี่ยรถคันนี้เปิดให้ใช้มานานหรือยังคะ
เปิดให้วิ่งรถมา ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ พี่ประมาณสามสี่ เดือนที่ผ่านมาใช่อ่า ก รกฎา อ๋อ

จะมีทั้งมากันเป็นครอบครัวค่ะ มีทั้ง พ่อแม่พาลูกมารู้จักเมือง อ๋อ อา
กลุ่มคนเกษียณอายุแล้วสนใจมาเที่ยว เมืองกัน อ๋อ

แล้วเราก็จะแบบวนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ

เมื่อกี้ค่ะที่เราผ่านมาก็คือจังแรกอะค่ะจัง
แจ่งที่เรามาถึงแจ่งก็คือมุมเมืองกำแพงเมือง
อย่างเดี๋ยวข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถึงวัดโลกโมลี
วัดร่ม โมลีก็มีความสำคัญ ในยุคหนึ่งเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคยเป็นช่วงวัดล้าง แล้วก็พระนางเจ้าจิรประภา
อัญเชิญเครื่องราชบรรณาการมาเพื่อที่จะรวมเมืองกับสยาม
ให้ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ อ่าฝั่ง ซ้ายมือเนี้ยค่ะ อ่าสวยงาม มาก อ๋อที่นี่ เหรอคะ อ๋อ นี่นะคะ
ค่ะ ถึงวัดโลกโมลีแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ นะคะ โอ้โหวัดสวยมาก ใช่ค่ะ
โอ้โหจริงๆดูภาพบนยอดดูสิคะ นู่น นู่นสวยมากขอพร ได้เลยใช่ค่ะ
นะคะ เออ แหม ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่เ ดี๋ยวเราจะส่งกันตรงนี้
ยังต้องขอบคุณนะคะต้องเกลียดนะคะอ๋อขอบคุณต้องเกลียดมากเลย
เลยนะคะ ส่งป้าเนาตรงนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ส่งตรงนี้เหรอคะ โอ้ยป้าเนาไม่ได้เป็นคนเจียงไม้
อู้ก็ไม่เป็นแล้วจะดึงไงอะคะ อ้าว
ยังไงครับเนี่ย อยู่ดีๆพี่เอนี่ก็เกิดเปลี่ยนใจซะอย่างนั้นน่ะ
แล้วจะให้ป้าเนาของเราเนี่ยเดินทางไปโฮงเฮียนเองซะงั้น โอ้ย
แล้วแบบนี้ป้าเนาจะไปห่วงเฮียนโอ้ยห่วงเฮียนยังไงล่ะครับโอ้ยจะไปถึงไหมล่ะครับเนี่ย

จะไปยังไงเนี่ยโอ้ยห่วงเฮียนก็อยู่ไหนอ่ะข้าเจ้าก็ไม่ใช่เป็นคนเจียงใหม่โอ้ย

สานภูมิปัญญาล้านนาเจ้า เจ้าลำลำกันอยู่แล้วเจ้า

นะเจ้า ฮะ ฟ้อนจ้อง จ้องที่คน ฟ้อนจ้องเจ้า ฟ้อนจ้อง
ได้ไหมกะเจ้า อะจ้องต่อเลยกะเจ้า อืม ลำสองคนได้ไง
มันต้องสามคนสิมันต้องมีตัวไข่แดง

ผมว่าอย่างนี้เนี่ยป้าๆเนี่ยเขารอกันจนเหี่ยวแล้วมั้งครับเนี่ยอุ้ย
เอาเป็นว่าเราไปพักกันแป๊บเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเจอป้าๆกันอย่างแน่นอนนะเจ้าเนอ
อ ยอดมนุษย์